คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มิวว่าคุณผู้ชมน่าจะร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้
มิ้วเห็นในโลกออนไลน์ชาวเน็ตเสียงแตกกันอยู่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวนนทบุรีนะคะ
หลานสาวพาคุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปีไปหาหมอ
แต่มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลบอกว่า
ประวัติของคนไข้ไม่มีไม่รู้ว่าเคยให้ยาอะไร
ไล่ให้กลับไปบ้านไปเอาซองยามาเอามาไม่ครบสั่งจ่ายยาไม่ได้
โอ้โหบานปลายกลายเป็นคลิปที่มีการถกเถียงกัน
ระหว่างหมอกับคนไข้นะคะเดี๋ยวลองดูค่ะ

โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านบางบัวทอง

สิบสี่ตุลาคมค่ะหลานสาวพาคุณยายอายุเจ็ดสิบห้าปี
ไปหาคุณหมอคุณยายเป็นโรคเบาหวานนะคะ
จะไปรับยา แต่ปัญหาคือ ทางโรงพยาบาลบอกว่า
ประวัติคนไข้หาย ก็เลยไม่รู้ว่ายาที่คุณยายเคยกิน
คือยาอะไร ให้คุณยายกลับบ้านไปใหม่
ไปเอาซองยาที่เคยกินแล้วกลับมาโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง

กลับไปกลับมามีค่าใช้จ่ายอีกตั้งเท่าไหร่
สี่ร้อยค่ารถอะไรแบบนี้ค่ะ

ก็ยังไม่จ่ายยาให้อันนี้คือคลิปนี้คือกลับมารอบสองแล้วนะพี่อุ๋ย
ถือเหมือนกับถือถุงซองยามาด้วย
คือคุณยายเขาเอาซองยามาไม่ครบขาดไปตัวนึง

พอเอามาไม่ครบคุณหมอก็ไม่จ่ายยาให้อีก
บอกก็ไอ้ที่มันหายไปก็ไม่รู้ยาอะไร
อันนี้มารอบสองค่ะตัวคนไข้ก็เริ่มมีอารมณ์อะเนาะ
ว่ากลับไปกลับมาแล้วคุณหมอก็ยังไม่จ่ายยาให้
มันก็เลยเกิดการถกเถียงกันแบบนี้
หลานสาวเลยเอาคลิปนี้มาแชร์นะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับหลานนะคะ

เป็นหลานสาวของยายเล็กอายุเจ็ดสิบห้า

ไปหาหมอรักษาอาการโรคเบาหวาน
ไปตามนัดเพื่อรับยา
ไปถึงทำตามขั้นตอนทุกอย่างเลยนะ
รับบัตรคิว เจาะเลือด

คุณยายออกมาบอกหลานว่าอ๋อทางคุณหมอบอกว่าโรงพยาบาลทำประวัติคนไข้หายจ่ายยาให้ไม่ได้
ก็ต้องเอาเอกสารไปยื่นที่เพศรัชกร
พอไปยื่นที่เพศัตริย์เพศัตริย์บอกว่าจ่ายยาให้ไม่ได้
ยายต้องกลับบ้านไปเอาซองยาที่ยายเคยกิน
แล้วกลับมาโรงพยาบาลอีกรอบนึง
โรงพยาบาลจะได้รู้ว่ายายเคยกินยาอะไรจะได้จ่ายยาได้ถูก
หลานสาวพายายวัยเจ็ดสิบห้ากลับบ้านไปรอบนึงค่ะ
กลับมาโรงพยาบาลรอบที่สอง ซองยาที่เอามาเอามาสามตัว

อีกตัวหนึ่งยายบอกกินหมดแล้วทิ้งไปแล้วอะไม่ได้เก็บไว้
กลับมารอบสองเพศสัตว์ก็บอกว่าก็จ่ายยาให้ไม่ได้อีกนั่นแหละ
เพราะว่ายาที่คุณยายไม่ได้เอามาที่บอกทิ้งไปแล้ว
ก็ไม่รู้ว่ายาอะไรก็ไม่กล้าสั่งจ่ายยาให้
ทีนี้หลานบอกว่าก็โมโหเหมือนกันนะ
อยากให้ทางโรงพยาบาลหาคนมาอธิบายให้หน่อย
ว่าทำไมประวัติคนไข้หายทำไมไม่รู้ว่าจะจ่ายยาอะไรให้
ทำไมต้องให้โอ้โหคนแก่ย้อนกลับไปกลับมามันลำบากมากนะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีคนมาอธิบายอะไรให้เพิ่มหรอก
เพราะเป็นวันหยุด คุณยายก็ยื่นเอกสารใหม่ก็แล้วกัน
จะได้รอพบหมออีกรอบนึง
และไอ้คลิปเนี้ยคือการพบหมอรอบที่สอง
คุณหมอก็ไม่จ่ายยาให้อีกอะค่ะแล้วก็กลายเป็นเหมือน ก็มีอารมณ์แล้วอะ
ตัวคุณยายตัวญาติเขาก็รู้สึกเหนื่อยแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
มันก็เลยมีอารมณ์แล้วก็ถกเถียงกับคุณหมอตามที่เห็นในคลิป
หนูอยากให้เขามารับผิดชอบแล้วหนูขอเล่าย้อนไปนิดนึงพอหนูไปหาหมอหมออีกห้องนึงอะเขาจ่ายยาให้ยายเราได้แล้วยายเราไปหาหมอมาสี่ครั้งปกติโรงพยาบาลแบบนี้จะต้องมีสมุดสุขภาพใช่ไหมคะ เหมือนเวลาเราไปฝากครรภ์แต่ไม่เคยมีสมุดสุขภาพให้หนูเลยจนวันนั้นอะที่หนูโวยวายไปอะพี่หนูถึงได้สมุดสุขภาพมาแล้วเพิ่งจะเขียนเป็นครั้งแรกว่ายายเป็นอะไร
แล้วยายต้องกินยาตัวไหนวัดความดันยังไง
หนูก็เลยแบบอ้าวหมอคนอื่นก็ทำได้ก็ทำได้เหมือนกันนี่
แล้วก็ได้ยาตัวที่หายไปนั้นมาด้วย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามกันเยอะเลยในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์ว่า
โรงพยาบาลทำประวัติคนไข้หายได้ยังไง

คุณยายบอกว่าไปตามที่คุณหมอนัดนะ
ไปถึงยายก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างเลย
กดบัตรคิวนั่งรอ
ทำโน่นทำนี่รอตั้งนานแน่กว่าจะได้เจอคุณหมอ
คุณหมอก็ถามว่าจำยาได้ไหม

ก็จำได้แค่สามตัวอีกตัวหนึ่งจำไม่ได้
เพศัตริย์ก็พูดไม่ดีกับยายด้วย
บอกว่ายายกินยาทุกวันทำไมจำไม่ได้ว่ากินยาอะไร

ยาบางตัวกินหมดก็ทิ้งซองไปแล้ว
คิดว่าทางโรงพยาบาลก็น่าจะมีประวัติมีข้อมูล
ทีนี้พอคุณยายไปเจอคุณหมอที่เป็นผู้หญิง

แล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดการถกเถียงกันไล่ยายด้วย
บอกว่าให้ยายไปรักษากับหมอคนอื่น
พอย้ายไปอีกห้องนึงเจอหมอคนอื่นเป็นหมอผู้ชาย

ไล่เรากลับมาบ้านถ้าหลานไม่ไปด้วย

แล้วอีกสองวันค่อยมาบอก

ลูกก็ไปขายของเขาไม่มีเวลาหรอกเขาว่า

เรียกหลานไปบ้านเถอะไปเอา
ยาเขาจ่ายไม่ถูกเพราะว่าเพศสัตว์เขาก็ไม่รู้
ทำไม่มีบินยาไปแล้วเขาจะให้ถูกไหม

เจาะลวดวันนี้วันนี้ไม่มีเลย

มาฟังคำตอบจากโรงพยาบาลกันหน่อยดีไหมคะ
โรงพยาบาลบางบัวทองค่ะ
นางสาวจันทิมาผู้มาลีเป็นหัวหน้าพยาบาล

คนที่ทะเลาะกับคนไข้

เพราะว่าในคลิปเราไม่เห็นหน้าใช่ไหมคะได้ยินแต่เสียง

ประวัติคนไข้หายไปเพราะว่า

ข้อมูลบางส่วนเลยหายไปอยู่ระหว่างกู้ข้อมูล
คืนอยู่ระหว่างการอัปเดต

ประวัติคนไข้ก็เลยหายไปค่ะ

หรือบางคนก็ดูจากซองยา
อันเก่าหรือบางคนก็ถ่ายรูป

จะสามารถดูได้ว่าประวัติคนไข้คนนี้

ประชุมคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลแล้ว
เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับคุณหมอคนนี้

มาพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจกัน

ขออภัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ แพทย์ที่ท่านตรวจเขาก็ยังไม่คุ้นเคยกับคนไข้นะคะก็เลยแบบอยากได้ไอ้ยาเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางเราก็ขอโทษด้วยนะคะว่าในเรื่องของการพูดจาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มันผิดไปอะไรอย่างเงี้ยของเราก็จะพยายามที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้น

แต่ว่าครั้งนี้เป็นหัวหน้าพยาบาลชี้แจงแทน

โรงพยาบาลยังไม่มีผู้มนุยการด้วยค่ะพี่อุ๋ย
ยังเลยผู้มนุยการคนเก่าเกษียณไป

แล้วก็จะเอาเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมทันทีเลยนะคะ